อะกลับมาเจอกับพวกเรากันต่อเนื่องเลยนะครับ
เรื่องของข่าวดงข่าวด่วนเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันได้ตลอดทั้งวันนะ
ใช่ข่าวด่วนผ่านไปอยู่ดีเกิดเจ็บท้องด่วนกระทันหันขึ้นมา
ทำยังไงอะ เฮ้ยทำไงอะ
มันก็ต้องไปปลดทุกข์หาที่ระบายความทุกข์
รถปลดทุกข์มาแน่นอนแต่คราวนี้ไม่ใช่รถธรรมดาแต่มันคือรถไฟปลดทุกข์จ้า

แต่ถ้าขึ้นไปแล้วคุณผู้ชมค่ะคุณจะฟินแน่นอนค่ะ

ขบวนรถไฟขบวนนี้ช่วยคุณได้แน่นอน
มันอยู่ในวัดไซใหญ่นะคะตำบลควนรูอำเภอรัตนภูมิจังหวัดสงขลา

รฟวหนึ่งหนึ่งเจ็ดพศ

ช่วงประมาณต้นเดือนแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะรฟวคือรถไฟวัด
ส่วนหนึ่งหนึ่งเจ็ดคือเลขที่วัดนั่นเอง
อ่าเห็นไหมเก๋ไก่มากนะขบวนรถไฟนี้
สร้างขึ้นโดยจิตศรัทธาของญาติโยมนี่แหละร่วมด้วยช่วยกัน
บางทีเข้ามางานวัดไงต้องการเข้าห้องนงห้องน้ำ
เพราะข้างในนี่นะรองรับถึงยี่สิบห้าห้องอะค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนที่เขาปวดท้องปวดหนักปวดเบาสบาย

เป็นรถไฟที่ไม่ได้เคลื่อนขบวนไปไหน ไม่ไปไหน
อันนี้ไว้ใจได้สามารถเข้าไปปลดทุกข์ได้อย่างสบาย
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องอะไรใดเดี๋ยวรถจะเคลื่อนตัว
คุณเคยมีประสบการณ์ไหมล่ะพอเข้ารถไฟไปแล้วมันปวดท้องอะ
คือคือต้องเกร็งลำตัวให้ตรง
เป้าหมายมันจะพลาด มีโอกาสสูงที่จะพลาดได้

อันนี้อยู่นิ่งสบายค่ะ